ลูกสุดเทพของโตเล็กไทยลีกประจำสัปดาห์นี้

ประเดิมด้วยลูกสวยจากทีมไทเทคที่หลังจากต่อบอลกันไปมา
สามารถเห็นช่องส่งต่อให้พงศิริพงศิริจับด้วยขวา
ก่อนพลิกตัวงัดลูกเสยคานเข้าประตูแบบหมดสิ้นเซฟ

เลโดโต้กระโดดบอลลูกลอยเข้าประตูไปอย่างง่ายดาย

ที่หลังจากณัฐวุฒิพยายามทำประตูแต่ถูกสกัดไว้ได้
แต่โชคยังเข้าข้างบอลถลาไปหาพรเทพ
พรเทพไม่รอช้าวิ่งทะยานซัดเต็มเหนียว
ลูกพุ่งตุงตะข่ายเข้าไปอย่างเฉียบคม

จังหวะนี้เป็นลูกคิกอินของทีมนนทบุรี
นพวัฒน์เขี่ยบอลให้สหรัฐสหรัฐส่งบอลให้วิทยา
วิทยาวิ่งเข้ามาซัดด้วยซ้ายลูกแรงอากาศผ่านหน้าในทวารไปแบบไม่ต้องจับกันเลยทีเดียว
และอันดับที่หนึ่งของสัปดาห์นี้
ยกให้ลูกสุดเทพของทีมบางกอกซิตี้

อัธพลตั้งท่าก่อนเทตัววอลเล่ด้วยขวา
ลูกทะลวงเข้าประตูแหม่ยอดเยี่ยมจริง ๆ เลยครับลูกนี้